ส่วนการกลับเข้ามาอยู่ในท็อปหนึ่งร้อยสิบของโลกครั้งนี้ครับก็ถือว่ากลับมาในรอบเก้าปีเลยนะครับครั้งสุดท้ายที่ไทยเนี่ยอยู่ในท็อปหนึ่งร้อยสิบก็คือเดือนตุลาคมปีสองพันสิบนะครับตอนนั้นอยู่อันดับหนึ่งร้อยแปดซึ่งอันดับที่ดีสุดในรอบสิบปีหลังสุดของทีมไทยก็เคยขยับขึ้นมานะครับอยู่อันดับที่เก้าสิบแปดของโลกมาแล้วส่วนโซนอาเซียนถ้าคิดคะแนนกันไทยยังเป็นอันดับสองตามหลังเวียดนามเบอร์หนึ่งของอาเซียนที่ปัจจุบันนั้น
นำโดยเหงียนก้งเฟื่อนนะครับจากแซงทรีดองในลีกของเบลเยียมแล้วก็ยังมีทางเหงียนว่านตราดนะครับกองหน้าหมายเลขเก้าที่มีความเร็วมากๆ
โดยป๊าฮังซอจะตัดรายชื่ออีกสี่คนให้เหลือยี่สิบสามคนต่อไป
ก็ยังคงเป็นชุดเดิมแกนหลักของเวียดนามในช่วงสองปีหลังนี่แหละครับ
ส่วนทีมไทยประกาศรายชื่อมา สามสิบสอง คนครับ
ในชุดที่จะบุกไปเยือนมาเลเซียแล้วก็เวียดนามในวันที่ สิบสี่ และ สิบเก้า พฤศจิกายน
นิชิโนนะครับก็มีเรียกหน้าเก่าหน้าใหม่ผสมกันมานะครับ
ประตูเนี่ยยึดสามตัวหลักอยู่แล้วศิวรักษ์กวินชัดชัย
เสริมมามีอภิรักษ์วรวงจากเชียงรายที่เคยมาซ้อมกับทีมนะครับ
ในช่วงเกมแรกก่อนเจอกับทางเวียดนามในยุคที่นิชิโนคุมอยู่
ซ้ายธีรทรโดนแบนในเกมมาเลเซียแต่ว่าต้องมีชื่ออยู่ก่อนนะครับ
เพื่อซ้อมกับทีมในการกลับมาเล่นในเกมเจอกับเวียดนาม
ซึ่งโอกาสในการเจอกับมาเลเซียตำแหน่งแบ็คซ้ายเนี่ยกรกฎน่าจะยืนหนึ่งมาเหมือนกันนะครับ
ส่วนแบ็คขวามีนิติพงศ์เสลานนท์นรึบดินวิรวัฒโนดมและทริสตองโด

เซ็นเตอร์ครับมาเนลทอมเบียพันศาเหวิบูรณอดิษรพรมรัก
และมีสารวุฒิอินแป้นจากเชียงรายติดทีมมาครั้งแรกครับ
กลางมีชนะทิพย์ทิติพันธ์นะครับที่หายเจ็บกลับมา
แล้วก็มีเอกฤทธิปัญญาศาสลักหายประโคนและสุปโชคสารชาติสามแนวรุก
เสริมทัพเข้ามานะครับพีรดลฉ่ำรัศมีพิชาอุตราแล้วก็ชายาวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับ
ติดทีมครั้งแรกในยุคของนิชิโนด้วย
มีเรียกเพิ่มมาหนึ่งคนก็คือธีรพลย้อเย้ยจากสมุทรปราการซิตี้
ตามกระแสแฟนบอลที่อยากให้เรียกมันติดนะครับ